คราวนี้มาดูวิวาทะเพื่อนบ้านแต่เป็นเพื่อนบ้าน
คือเป็นบ้านของชาวบ้านกับวัดอยู่ติดกัน
ก็รั้วเดียวกันนั่นแหละค่ะปรากฏว่าหมาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เนี่ยนะคะ
มันชอบเห่ามันชอบหอนเวลาพระเดินผ่านพระทำไงอะ
เอาไฟฉายส่องหน้า พยายามห้ามมันอะ ไม่ตีมันแล้วอะ
ไม่ตีมันนะคะแต่เพื่อนบ้านไม่พอใจลักษณะคือไปดุหมาของเขา
แล้วเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าแล้วเวลาคุณเดินผ่านเนี่ย
หมามันก็เห่ามันก็หอนมันเสียงดังผมก็รำคาญด้วย
รำคาญเสียงหมาตัวเองอะค่ะทีนี้ไม่พอใจทำไง
บุกมาที่กุฏิของพระเลยมาขู่จะทำร้ายร่างกายนะคะ
วงแตกเลยค่ะเด็กวัดกำลังกินมาม่ากันอยู่อะ
พระยกมือถือมาถ่ายคลิปให้เป็นคลิปนี้ค่ะดูหน่อยค่ะ
แล้วโยมเป็นใคร ฮะ โยมเป็นใคร ผมเข้าเฝ้าบ้านแล้วนี่มาขอทำไม
เขาไม่ได้ก่อกวนผมจะเดินมาตะกี้นี่น่ะ
แล้วหมามันออกมาเห่าเมื่อกี้หลวงพี่เหรอใช่
แล้วพี่ส่องไปบ้านผมทำไมเจ๊ ผมไม่ได้ส่องผมเดินมา
ผมเดินมาผมไล่เซะมันเห่ามันจะกัดผม เออหลวงพี่คนที่ไหนเนี่ย
คนลาว เออ แล้วทำไมเก๋าหรือไงซ่าหรือเปล่า ผมไม่ได้ซ่า
แต่เนี่ยหยอกหมากูเห็นกับตาครั้งแล้วแล้วกี้ส่องเข้าไปในบ้านเหรอ
ไม่ได้ส่องผมเดินมาผมไล่ไฟเมื่อกี้ผมไล่หมา
เดี๋ยวคุยกับพระอาจารย์นะ เออผมถ่ายคลิปนะ เอาถ่ายก็ถ่าย อ่า
ถ่ายก็ถ่ายเราก็ได้เห็นกันแบบนี้แหละค่ะ
เห็นหมดนะคะพฤติกรรมแล้วก็การพูดการจาเป็นยังไงนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเท้าความใหม่เอาใหม่

ท่านเป็นสัญชาติลาวนะคะ
จำวัดอยู่ที่วัดผาล่าตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
แล้วก็จริงก่อนเกิดเหตุท่านเดินอยู่ในวัดนั่นแหละ
เพื่อที่จะกลับกุฏิปรากฏว่า
สุนัขของผู้ชายกางเกงสีน้ำเงินเมื่อสักครู่
เพื่อนบ้านบ้านใกล้อยู่ติดกับวัดนะคะ

ก็เลยทำให้เจ้าของหมาไม่พอใจ
บุกมาหาถึงกุฏิเหมือนสักครู่นั่นแหละ

แล้วก็ใช้คำพูดคำจานลักษณะคือคมครูว่า

หลังจากที่เกิดคลิปนี้ขึ้น
พระมรชัยเองท่านไม่สบายอกไม่สบายใจค่ะ
เดินทางไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักภูพิงราชนิเวศ
ตำรวจสายตรวจของโรงพักทำไง
หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาค่ะ
มาดูแลมาดูแลความปลอดภัยที่วัดเนี่ยเป็นระยะระยะนะคะเนี่ยวัดแห่งนี้แหละค่ะ
เวลาเราจะนอนเราก็บอกหลานเราบอกเณรที่อยู่ด้วยกันนะเออปิด ห้องดีๆนะใส่กุญแจดีๆ เพราะว่าถ้ามันมีอะไรขึ้นมาอย่างน้อยเขาก็ได้ยินเสียงเปิดประตูอย่างเงี้ย เขาก็บอกกันเตือนกันไว้อย่างเงี้ย

ที่พระมรชัยเนี่ยท่านไปส่องไฟฉายใส่หมาของเขาใช่ไหม
ไม่พอใจเรื่องที่สองคือเวลาพระสงฆ์เนี่ยเดินผ่านบ้านของเขา
หมาที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยจะเห่าจะหอนเสียงดัง

ก็เลยไม่พอใจต่อที่สองเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ตำรวจได้เตรียมที่จะเชิญชายดังกล่าวเนี่ย
มาพูดคุยทำความเข้าใจเพื่อป้องกัน
ระงับเหตุไว้ก่อนไงป้องปรามไว้ก่อนไง
ไม่อยากให้เหตุร้ายมันเกิดขึ้นในอนาคต
ทีนี้จากการตรวจสอบข้อมูลของเราค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าผู้ชายในคลิปที่นุ่งกางเกงสีน้ำเงินเมื่อสักครู่
คือทำหน้าที่เพียงเป็นคนมาเฝ้าที่ดิน

หมามันก็เห่ามันก็เป็นเรื่องปกติไหมล่ะ

ข่มขู่อย่างนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะผิดกฎหมายค่ะ